มาแล้ว

อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เดี๋ยววันนี้จะพามาดูสายตรวจช้าง
ต้องบอกไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถยนต์
แต่เขาใช้ช้างฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยและในโลก

โอ้โหช้างตัวใหญ่มาก

กับผมพันธมตโทสาริกชัยวุฒินะครับ
สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาครับ
ท่านสารวัตรครับอันนี้อยากรู้ว่า

ทำไมอยู่ถึงใช้ช้างในการร่วมตรวจแบบนี้ฮะท่านครับ
ทางพันตำรวจเอกภูริสจินตรานันท์
ได้มีโครงการที่จะทำให้ตำรวจเป็นมิตรประชาชน
แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวของทางอายุทยา
เรียกได้ว่าเอาสองอย่างมารวมกันกลายเป็นอัตลักษณ์ของที่นี่ฮะ
ท่านครับอยากรู้ว่านี้ช้างปกติเนี่ย
เราตรวจกันกี่โมงบ้างครับ
เก้าโมงเช้าจนถึงสิบเอ็ดโมงนะครับประมาณสองชั่วโมงนะครับ

มันไม่เหมือนคนครับ อ๋อ

เดี๋ยวผมจะลองขึ้นขึ้นขึ้นไปบนช้างบ้าง
เห็นกุ้งกระบะอันนี้ยากมากเลย
ถ้านักข่าวอยากลองก็ได้นะ อ่า

เนี่ยฮะ

โอ้โห ร้อนมากเลยทีเดียวฮะ
พี่ครับการที่ออกมาตรวจแบบนี้

หรือว่ารถยนต์ตรวจมากน้อยขนาดไหนครับ

ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับสามารถไล่โจรผู้ร้ายได้

แต่ก็ประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ

ก็มีการวิทยุนะครับวสี่ร่วมกับสายตรวจรถจักรยานยนต์

สำหรับการท่องเที่ยวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ที่เขาทำงานร่วมกับสายตรวจได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะ
สายตรวจช้างของเรากำลังทักทายนักท่องเที่ยวนะคะ

เขาก็ไม่ค่อยจะได้เห็นช้าง
ยิ่งคุณตำรวจมาอยู่บนหลังช้างแบบนี้
ดูเป็นเอกลักษณ์มีแค่ที่นี่ที่เดียว
ก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ

ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสายตรวจช้างที่นี่ฮะ
ถ้าใครนะครับอยากมาเที่ยวจังหวัดอายุทยา
สามารถพบเจอแสงตัวช้างแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างครับท่านครับ
ฝายตรวจช้างที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ประชาชนที่มาเที่ยวอยุธยานะครับ

เพราะว่ามีสายตรวจของพระนครศรียุธยานะครับ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็มีสายตรวจช้างนะครับ
เพิ่มระดับของความปลอดภัยนะครับ
ในชีวิตและทรัพย์สินของพวกท่านอีกระดับหนึ่งนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือนะฮะ

พวกเราผมจูด้งและท่านสารวัตรแล้วก็สายตรวจช้างทั้งหมด

ครั้งหน้าจะพาไปทำอะไรอีกอย่าลืมติดตามวันนี้